เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล

ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงแล้ว

แต่ว่ามีญาติของผู้ที่เขาบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งนะครับ
ที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
โดยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่ออินทิราโฮเพชรนะฮะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับภาพนะครับ
ลักษณะข้อความก็คือตัดเพาะโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
บอกว่าโรงพยาบาลไม่รักษาพ่อที่โดนตีหนักมาก
ไม่รักษามาถึงโรงพยาบาลสามทุ่มกว่า

บอกว่าจะจ่ายเงินสดก็ไม่รักษานะฮะ
จะรอบัตรอย่างเดียวเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะอ่า
อยากจะลงให้ดูให้ดูนะฮะ

พ่อโดนทำร้ายร่างกายที่บ้าน
พอทราบเรื่องก็รีบมาโรงพยาบาลด่วน
ตอนแรกยืนรอพ่อหน้าห้องฉุกเฉิน
พอเขาเรียกเข้าไปเราก็เข้าไป
พยาบาลก็บอกว่าผู้ป่วยต้องเอ็กซอเรย์

เพราะพยาบาลบอกว่ามีบัตรประชาชนผู้ป่วยไหม
เราบอกมีไม่ได้เอามาหาไม่เจอ

แต่โรงพยาบาลก็ยังไม่ยอม
ให้ผู้ป่วยนอนจมกองเลือดนานมาก
ทำไมต้องรอแค่หมายเลขสิบสามตัว
ตอนนี้ยังคล่องใจว่าหนึ่งชีวิตกับเลขสิบสามตัว
อะไรมันสำคัญมากกว่ากัน

บอกว่าตอนนำตัวพ่อไปรักษาเนี่ย
คือพยาบาลน่าจะเห็นแล้วว่าอาการหนักมาก
ทำไมต้องมาถามถึงเลขสิบสามหลัก

แล้วก็ปล่อยให้รออยู่สองชั่วโมง

ที่สุดแล้วก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะฮะ

เราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าถ้าฟังเรื่องราวแบบนี้แบบคนที่เขาโพสต์นะ

แล้วมันส่งผลกระทบกับการเข้าไปรับการรักษาของ

โรงพยาบาลชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
เดินทางไปหานางสาววรประพาโฮเพชร
ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตนะฮะ

ของผู้ที่เขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีลูกคนหนึ่งที่โพสต์ข้อความไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
บ้านอยู่ที่ซอยเขาตาโลสิบตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

คนเป็นพ่อเนี่ยชื่อว่านายจรรย์โฮเพชรอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ลูกสาวบอกว่าพ่ออยู่กับแฟนใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันมาเกือบปี
สภาพบ้านที่เกิดเหตุที่พ่อถูกทำร้าย
ยังมีร่องรอยคราบเลือดข้าวของยังกระจัดกระจายจากการต่อสู้กันอยู่เลย

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสองทุ่ม คืนวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นพ่ออาศัยอยู่กับแฟนใหม่นะฮะ
เราไปทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
พ่อก็คือนายจรรย์อาศัยอยู่กับแฟนใหม่ในบ้านที่เป็นห้องแถวซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ
ตอนเกิดเหตุพ่อกำลังนอนดูทีวีอยู่ภายในบ้านชั้นล่างอยู่ข้างเตียงไม้เล็ก
แล้วอยู่ก็มีชายสี่คนบุกเข้ามาในบ้าน พุ่งตรงเข้ามาทำร้ายร่างกายพ่อทุบตีจนเลือดกลบปาก
แล้วก็กระเด็นออกมานองเต็มพื้นข้าวของนี่กระจัดกระจายทั่วบ้านเลย
พอรุมซ้อมจนหนำใจแล้วผู้ชายสี่คนนี้ก็หลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งนางสาววรประพานะครับ ลูกสาวของนายจรรย์โฮเพชรที่ถูกทำร้ายบอกว่า
แฟนใหม่ของพ่อเนี่ยก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือ จากเจ้าหน้าที่จุดต่างๆนะครับที่เขาโทรไปนะครับ
แต่ไม่ไปบอกเธอที่เป็นลูกทั้งที่อยู่บ้านถัดไปไม่กี่หลัง
เวลาประมาณสองทุ่มรถอาสากู้ภัยก็มาถึงบ้านมารับตัวพ่อไปส่งโรงพยาบาลบังละมุง
ช่วงเวลานั้นเธอถึงเพิ่งรู้ว่าพ่อถูกทำร้าย เพราะเห็นรถกู้ภัยมา
ก็ไปสอบถามแฟนใหม่ของพ่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

แล้วหลังจากเกิดเหตุแฟนใหม่ของพ่อ
ก็หายตัวไปเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพนปลือ
อีกประเด็นนึงก็คือการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ใช่เพราะว่านางสาววรปภาบอกว่า
มันเป็นประเด็นที่มีโรงพยาบาลเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ
เมื่อพ่อคือนายจรรย์ไปโรงพยาบาล
พอพ่อถึงโรงพยาบาลก็รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่พยาบาลไม่ยอมให้การรักษา
บอกแค่ว่าขอเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเอามาก่อน

รีบมาโรงพยาบาลก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อย
อันนี้มุมของฝั่งญาตินะที่เขาเล่านะ
โดยนางสาววรปภาบอกว่าใช้เวลาตั้งแต่สามทุ่ม
รอจนถึงห้าทุ่มพ่อถึงเพิ่งจะได้เอ็กซอเรย์
ก่อนที่แพทย์จะประเมินว่าพ่อเลือดคั่งในสมอง
กระดูกหน้าแตกต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี
แต่ในช่วงนั้นปล่อยให้พ่อรอถึงสองชั่วโมง
ทั้งที่พ่ออาการสาหัสปางตาย

แค่ดูดูว่าพ่อเป็นอะไรยังไง
ก็คือเอาผ้ามาเช็ดแค่นั้นเองที่หนูเห็น
คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าน้องสาวคนเล็กคนนึงก็อยู่
เขาก็เลยบอกว่าพ่อต้องเอ็กซาเรย์นะ
พ่อต้องเอ็กซาเรย์คือแต่คือต้องการบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก
คือถ้าเราไม่มีให้เขาก็คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้
เราจะหาที่ไหนได้นะตอนนี้คือบัตรประชาชนเราหาได้ที่ไหน

เขาบอกว่าถ้างั้นเราก็ต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์
คราวนี้น้องสาวก็เลยบอกว่าโอเคจ่ายเลย
น้องสาวคนเล็กบอกว่าจ่ายเลยแต่เราก็เลยชนะน้องว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
น้องเลยบอกจะรออะไรล่ะรักษาเลย
แล้วคราวนี้พอบอกว่าจะรักษาเลย
เขาเลยบอกว่าต้องใช้เลขสิบสามหลักอยู่ดีอ่าต้องหาบัตรประชาชนมาอยู่ดี
เขาถึงจะไอ้นี่ให้เอ็กซาเรย์ให้แต่คือเราหาไม่ได้
คือก็ต้องรอเอกสารพาไปตั้งแต่ตอนสามทุ่ม
อยู่ที่นี่เหตุเกิดสองทุ่มไปถึงนู่นสามทุ่ม
ก็คือรอจนกว่าจะได้เอ็กซาเรย์ก็ประมาณสักห้าทุ่มแล้วอะ
ใช่ค่ะติดใจตรงนี้ว่าทำไมถึงไม่รักษาเลย
รออะไรคือว่าเขาอาการหนักคือฉุกเฉินคือต้องรักษาก่อน
เขาพูดค่ะเขาบอกว่าคือก็คือรักษาไม่ได้คือต้องรอบัตร
ใช่ค่ะ คือต้องรอบัตรอย่างเดียว
ส่วนลูกสาวอีกคนนึงนะคะเป็นลูกต่างแม่นะคะ
นางสาวสุดาวันโฮเพชร ก็มาแสดงความคิดเห็น
กรณีโรงพยาบาลไม่ยอมรักษาพ่อนะคะ

เรียนจบมาจากประเทศเยอรมนี
เรียนการช่วยเหลือผู้ป่วยมาหลายรูปแบบ
บอกเลยว่าสิ่งที่ทางโรงพยาบาลทำกับพ่อของเธอเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
กรณีแบบนี้ถ้าอาการหนักขนาดนี้ต้องรีบรักษา
ไม่ได้มารอแต่เอกสารเพราะประเมินดูแล้ว
ก็น่าจะเห็นว่าอาการหนักปางตาย
ถ้าปล่อยให้นอนรอเฉยอาจจะเสียชีวิตได้
ก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
หลักเนี่ยเราสามารถหาให้ข้อมูลทีหลังได้
ไม่จำเป็นว่าต้องรอก่อนนะคะคือทางเมืองนอกทางต่างประเทศ
กับทางที่ประเทศไทยนี่ก็ไม่เข้าใจว่าจะเป็นยังไงแต่หลักการของที่เคยพบเจอเจอมาแล้วอะ
เคสแบบฉุกเฉินแบบนี้ ญาติสามารถหามาให้ทีหลังได้
ไม่จำเป็นต้องเอาเดี๋ยวตอนนั้นเพราะเขาให้หลักการว่าคนไข้สำคัญกว่า
เพราะชีวิตคนคนหนึ่งสำคัญกว่าการที่เราจะมาหาเอกสาร ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหลักสากลของโรงพยาบาลทุกแห่ง
คนไข้ต้องสำคัญกว่าโดยเฉพาะคนไข้ฉุกเฉิน
คือถ้าฟังจากมุมของญาติแบบนี้เนี่ย ถือว่าเรื่องใหญ่ นะ ค่ะ
โอ้โหแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความทั้งทางไลน์ที่หน้าจอกับเฟซบุ๊กไลฟ์เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย
แต่เราต้องฟังทางโรงพยาบาลด้วย ใช่ค่ะต้องฟังทางโรงพยาบาลชี้แจงนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลต้นเหตุของเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ โรงพยาบาลบางละมุงค่ะ ก็ไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
ได้รับการชี้แจงจากหนึ่งในผู้บริหารของโรงพยาบาลบางละมุงว่าได้รักษานายจรรย์ตามขั้นตอนของการรักษาทุกอย่างนะ
ห้องฉุกเฉินรับตัวคนเจ็บจากรถอาสาช่วงสามทุ่มครึ่ง
ครับ มีแพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแลตั้งแต่ถึงโรงพยาบาลเลยเช็ดตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย
ทำให้หมดทุกอย่าง สี่ทุ่มเริ่มให้น้ำเกลือแล้วก็ประเมินอาการ อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยญาติก็เข้าไปแสดงตัวและสอบถามขอเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเพื่อทำประวัติ
หลังจากนั้นก็นำตัวคนเจ็บซึ่งก็คือนายจรรย์เนี่ยนะคะไปทำซีทีสแกน ครับ
แล้วรอผลเกือบหนึ่งชั่วโมงคือต้องรอผลนานปรากฏว่ามีเลือดออกในสมอง
กระดูกหน้าแตกและเกินขีดความสามารถที่โรงพยาบาลจะรักษาได้
ก็เลยประสานไปที่โรงพยาบาลชนบุรีเพื่อรับคนไข้ต่อแล้วก็ได้ส่งตัวไปตอนตีหนึ่งนะคะ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจนมีการวิจารณ์การทำงานของทางโรงพยาบาลเนี่ย
ทางผู้บริหารของโรงพยาบาลบอกว่าก็ต้องปล่อยไปอืม
แต่ก็ยอมรับว่าต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของการสื่อสารให้มากกว่านี้
เพื่อลดความเข้าใจผิด เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ทางผู้บริหารจะเรียกทุกหน่วยงานประชุมกัน
เพื่อร่วมพูดคุยหาแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันให้ดีกว่าเดิม
ยืนยันว่าไปถึงปุ๊บก็ดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรให้เสร็จสับ
ไม่ได้รอแต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักแต่ถามไหมถามเพราะว่าต้องส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
นั่นหมายความว่าช่วงที่ญาติบอกว่าทำไมชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ทำอะไรเลย
คือถามหาเลขบัตรประชาชนสิบสามหลังถามแหละ แต่ไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไร ถาม
แต่ที่ต้องรอไม่ได้รอเลขบัตรประชาชนเขาบอกแบบนี้รอผลการเข้าเครื่องสแกน
พอผลออกมาแล้วโรงพยาบาลบางละมุงเขาเกินขีดความสามารถในการรักษา
เขาก็ต้องส่งต่อ ญาติก็เลยอาจจะเข้าใจว่าเอาให้รอตั้งนานแล้วก็ส่งต่อ ค่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากผู้บริหารของโรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่เวรเปรย์คนหนึ่งที่เขาเข้าเวรในวันที่เกิดเหตุพอดี
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดของญาตินะคะ
เรื่องของการขอเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
ระหว่างการพูดคุยกับพยาบาลในการซักประวัตินะคะ
ในการขอเลขสิบสามหลัก
หนึ่งในลูกสาวเขาเข้าใจว่าต้องขอ
แต่อีกคนไม่เข้าใจ
ก็เลยเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
แล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์
คนมองว่าโรงพยาบาลผิด
แต่ทางโรงพยาบาลเองบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสาร
ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันนะคะ
อันนี้คือเรื่องการเข้าไปรักษาช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ

ส่วนเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ

ก็ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สพนปลือนะครับ
นำหลักฐาน แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้
เกี่ยวกับสาเหตุการที่พ่อก็คือนายจรรย์ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
โดยเชื่อว่าพ่อถูกทำร้ายร่างกาย
เนื่องมาจากแก๊งทวงหนี้นะฮะ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผย
รายละเอียดเรื่องของคดีนะครับ
แต่เบื้องต้นนั้นก็ต้องสืบสวนสอบสวนนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการก่อเหตุนั้นที่แก๊งทวงหนี้โหด
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็ถือว่าโหดเยี่ยมมาก
คือรุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ปล่อยให้คนเจ็บนอนจมกองเลือดแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้ก็ กำลังที่จะเรียกพยานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในเหตุการณ์
มาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ถามมาว่าโอ้ยช่วงนี้ข่าวหมอพยาบาลโรงพยาบาลเยอะจังเลย

ก็ไม่เป็นไรฮะมีข่าวได้แต่เราก็ฟังความทั้งสองข้าง
นะคะ แล้วก็ หาข้อมูลมาให้แบบรอบด้านนะคะ ทั้งสองฝ่าย ครับ